มาดูความคืบหน้าเรื่องของตามตัว
ขบวนการหรือว่าแก๊งมันทุกเม็ด
นะที่ไปทำร้ายคนอื่น
ด่วนไปรับตัวผู้ต้องหาแก๊งมันทุกเม็ด
หลังตำรวจพม่ารวบตัวคนไทย
เพื่อส่งกลับมายังตมเชียงบรายนะครับ

ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เดินทางไปรับตัวผู้ต้องหาแก๊งมันทุกเม็ด
ซึ่งตำรวจเมืองศาสตร์

หมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านเมืองศาสตร์นะฮะ
ตรวจค้นรีสอร์ทห้องเช่ารวบ แปดสิบเอ็ด คนไทยก็เป็นชาย สี่สิบแปด คนหญิง สามสิบสาม คน
ส่งมอบตัวกลับให้ทางการไทยที่บริเวณสะพานข้ามแดนสะพานพรมแดนมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่ง
นี่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบรายนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางการไทยประสานทางการพม่าให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวเทพบุตรโซโลหรือว่านายปัณวิทย์ประทุม นะอายุ สามสิบ ปีเป็นชาวพิจิตร
หัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดมันทุกเม็ดนะครับพร้อมสมุนที่ หลบหนีไปนะฮะ
ไปอยู่ในเขตอิทธิพลของแก๊งกลุ่มค้ายาเสพติดฝั่งพม่า
แล้วก็จากการตรวจสอบพยานหลักฐานกลุ่มคนไทยที่ถูกทางการพม่านั้นจับกลุ่มตัวครั้งนี้ แปดสิบเอ็ด คน
พบผู้ต้องหาหนีหมายจับคดียาเสพติดแก๊งมันทุกเม็ดเจ็ดคน
คือนายกิติศักดิ์สำรานสุขนายชาติชายพิมพ์บุตรนายชัยนรงค์วงสามโรธ
นางสาวกรวิพาเสียงสนอนางสาวนิพาดาโสคา นายชนรงค์วงสามโรจน์แล้วก็นายมนัสชัยทูบหอม
ผลตำรวจโทษสุรเชษฐ์ได้กล่าวขอบคุณพันธุ์ตำรวจเอกวินลุย
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองรัฐฉานที่ให้ความร่วมมือ
แล้วก็ติดตามมาส่งคนไทยถึงสำนักงานตำรวจคนเข้าเมืองเชียงบราย
ซึ่งบอกว่ายินดีจะให้ความร่วมมือกับทางการไทยอย่างเต็มที่
เพราะพม่านั้นไม่ชอบผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดเช่นเดียวกัน
ส่วนการสอบสวนคนไทย แปดสิบเอ็ด คนเบื้องต้นยอมรับนะมีการยอมเปิดเผยชื่อนามสกุลประวัติ หกสิบสาม คน
เป็นผู้ที่มีหมายจับสิบเอ็ดคนนอกนั้นไม่ยอมให้ความร่วมมือครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวเจ็ดสมุนเครือข่ายแก๊งมันทุกเม็ดให้กับทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
คุมตัวไปที่ค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงรายเพื่อความปลอดภัยแล้วก็รอดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป